ที่ถนนบางนาตราดนะคะพี่เชื่อมาว่ารถที่มันติดแบบนี้
นอกจากจะไปถึงจุดหมายปลายทางช้าแล้วเนี่ยนะ
รถที่มันติดเนี่ยทำให้รถกระบะคันหนึ่งไฟไหม้วอดเลย
เพราะอะไรคะเจ้าหน้าที่ที่จะมาช่วยเหลือในพื้นที่เนี่ย
ไม่สามารถที่จะฝ่ารถติดมาได้อะลองดูคลิป

โอ้โหนี่ค่ะ เคยรู้ไหมว่าเป็นรถกระบะรู้ไหมดูรู้ไหม
เห็นแต่ท้ายอะนะ นี่ค่ะตรงนี้รู้ว่าเป็นรถกระบะ
แล้วรู้ไหมว่ายี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
ไม่รู้แล้ว มองไม่ออกแล้วนะมองไม่ออกแล้ว
นี่เคยเป็นสีขาวมาก่อน หลังจากที่ไฟไหม้ดำเป็นตอตะโกเลยค่ะนะฮะ โอ้โห
รถกระบะคันนี้ทะเบียน ห้า กไก่ลจุฬา หกเจ็ดสี่สาม กรุงเทพมหานครนะคะ
พี่เบิร์ตสองทุ่มเมื่อคืนนี้
โอ้โหกำลังเลยกำลังเลย
ใช่ค่ะนี่เป็นถนนเทพรัฐ
ก็คือบางนาตราดนั่นแหละทางเข้าสนามบิน
ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ทีนี้นี่มาแล้วมาแล้วค่ะรถดับเพลิงนะคะ
พยายามที่จะฉีดฉีดสารเคมีเข้าไปใช่ไหม

ไม่ทันค่ะดูสภาพสิคะ
เหลืออะไรอะ ไม่ต้องถามว่าเหลือเชื่อไหมเหลือซากค่ะ
แต่สิ่งที่เป็นเรื่องเหลือเชื่อคือคนขับรอดนะ

คนขับก็คือชื่อว่าคุณบรรลบศรีปิ่นเป้าอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
เป็นคนขับแล้วก็เป็นเจ้าของรถด้วยโอ้โหดูสิ
นี่ค่ะคุณวันลบเล่าบอกว่าขับรถมาจากบางฉลง
กำลังจะไปทำงานที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นปุ๊บ

ก็เลยเอารถเข้าข้างทางจอดทางซ้ายมือ

ใช่ค่ะก่อนที่ไฟจะเริ่มลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ
สุดท้ายตัดสินใจยังไงรู้ไหมก๊อฟ ครับ

ใช่ค่ะหลังจากนั้นไม่นานค่ะเปลวไฟเนี่ยโอ้โห

ทีนี้เจ้าตัวก็เลยรีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
แล้วมันมันมีกลิ่นมีอะไรไหม้ก่อนไหม

ระเบิดจากช่วงไหนอะครับ
ระเบิดตรงเหมือนเกี่ยวกับแบตอะ

มา ผมก็ผมก็จอดเลยไง
ไม่ทันเวลาเราจอดมันบุ๊บขึ้นมาเลย อ๋อ มีโอกาส

รถเนี่ยมันมีโอกาสเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรไหม
คือถ้ารถเก่าสายไฟเก่ามีโอกาส
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายนะ
ใช่ ค่ะ เออไอ้สายไฟที่มันจะชำรุดสำหรับ รถยนต์เนี่ย
รถเขาก็ไม่ได้เก่าขนาดที่แบบว่าเก่ามากอะนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจากการสันนิษฐานเนี่ย
รู้ไหมคะสาเหตุคือน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้ารัดวงจร
นี่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของไฟไหม้รถกระบะแล้ว
ต้องต้องถอดบทเรียนนะถึงว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเหตุการณ์ใหญ่
ต้องเหมือนตรวจสอบสภาพรถท่านนะคะเออแต่ก็ไม่แน่นะว่าแบบเออ
หนูเหนอเนี่ยเข้าไปแล้วไปกัดสายไฟอะไรหรือเปล่า ค่ะ ครับ นะครับ